ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่าจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักประมาณปีหก๑
ช่วงเดือนห้าเดือนพฤษภาคมได้หรือเปล่า
กรณีที่ครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาไปทะเลาะกับตำรวจในท้องที่มาบตาพุธที่จังหวัดระยองมากันเป็นครอบครัวเลยนะคะ
แล้วลูกชายวัยสิบแปดปีณตอนนั้นไปต่อยตำรวจ
เบ้าตาตำรวจเนี่ยเขียวช้ำเลยนะคะ
ปรากฏว่าล่าสุดค่ะครอบครัวเดิม ทะเลาะกับตำรวจอีกแล้วแต่ท้องที่สนดินแดงกรุงเทพมหานครนะคะ
มีคลิปสองคลิปให้ดูคุณผู้ชมดูกันค่ะ
โดนนมแล้วค่ะกล้องมีนะคะวอพี่นั่นแหละค่ะ โดนตอนไหนครับ อ้าว stop แล้วลองเปิดดู stop แล้วลองเปิดดูค่ะ นี่ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างอัดคลิปนะอัดมาอัดกลับไม่โกงค่ะนี่คลิปนี้ที่เราได้เห็นพร้อมกันเนี่ยนะคะ
ได้ชมพร้อมกันเนี่ยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาเอามาลงไว้
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสอนอดินแดงเขาเรียกรถกระบะป้ายแดงที่มีคนนั่งมาเต็มท้ายกระบะ
ขอดูใบขับขี่จากคนขับปรากฏว่าคนขับไม่มีใบขับขี่
ตำรวจเขาก็เลยไม่มีใบขับขี่งั้นขอดูบัตรประจำตัวประชาชน
เพราะตอนนั้นตำรวจสงสัยว่าเป็นแรงงานต่างด้าวหรือเปล่า
ซึ่งตำรวจเขาก็ทำถูกถูกไหมฮะไม่ทำก็โดนละเว้นปฏิบัติหน้าที่อีก
ช่วงนี้มันโควิดสิบเก้าไงการเคลื่อนย้ายแรงงานมันต้อง ตรวจสอบถูก ควบคุม
เข้มข้นนะคะ ทีนี้ปรากฏว่าคุณผู้ชมคนขับรถกระบะคันนี้
ส่งบัตรประจำตัวประชาชนให้ตำรวจดูแล้วสิ่งที่เขาทำควบคู่คือ
ร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังให้ตำรวจฟังค่ะ
ตำรวจก็เลยเชิญตัวลงมาจากรถก่อนที่ฝ่ายภรรยาและลูกของคนขับเนี่ย
จะลงมาจากรถแล้วก็ช่วยเถียงกับตำรวจอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่
ตำรวจเขาก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถกระบะคือดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
แล้วก็เชิญตัวไปที่โรงพักแต่ปรากฏว่าคนขับเนี่ยไม่ยอมไปค่ะ
จนตำรวจต้องวิทยุเรียกกำลังเสริมมาเพื่อควบคุมตัว
แต่พอตำรวจสายตรวจมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ามีการปะทะคารมกันอีกครั้งยกสอง
แล้วยังมีการแจกตัวเฮียด้วย อ่า
แจกตัวเงินตัวทองให้กับตำรวจสายตรวจอีกด้วย

ทำไมฮะ

ผมก็ได้อะคุณร้อนทำไมอะ
นี่แหละค่ะคุณเห็นไหม
เถียงกันตั้งแต่ตอนเย็นยังฟ้าสว่างอยู่เลย

สุดท้ายแล้วตำรวจสามารถนำตัวคนขับรถ
ไปที่โรงพักสอนอดินแดงได้นะคะ
แล้วก็มีการดำเนินคดีสามข้อหาด้วยกันคือหนึ่ง
หมินเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่

และสามนำรถที่ไม่ได้จดทะเบียนมาวิ่งในทางนะคะ
ตามรายงานข่าวบอกว่าหนึ่งในครอบครัว
ครอบครัวนี้ค่ะตอนนี้นอนอยู่ในคุกสอนอดินแดง
เดี๋ยวรอส่งฟ้องศาลเช้าวันนี้
ใช่ นะครับ